คุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่เพชรบูรณ์กันหน่อยค่ะ
คราวนี้เนี่ยนะคะเป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่ง

มีหัวขโมยเนี่ยมาขโมยของที่ร้าน
แล้วยังฝากรักยังทิ้งรักเอาไว้ให้ดูต่างหน้า

ได้ยินคุยน้ำแข็ง ไม่คิดอะไรจริงๆ

เวลาแจ้งอะก็บอกว่าบ้านนู้นเขาก็ขโมย บอกบอกบอกไปเลยว่า ต้องไปพร้อมกัน

นี่คุณผู้ชมในวงสีแดง
อย่างที่เราเห็นนะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์คลิปนี้เลย

คืนเดียวขโมยทั้งสองร้านที่อยู่ตรงข้ามกัน
ยังไม่พอเดินไป

แม่ ดูสิคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่าไฟสว่างขนาดนี้ครั้งแรกให้อภัย

เจ้าของร้านก็คือคุณชายาภาเครือแก้วอายุห้าสิบปี
บอกว่าเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกเอาไว้ได้

เกิดขึ้นคืนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์

ตอนนั้นเธอกำลังจะเข้านอน
เจ้าของร้านแล้วบอกได้ยินเสียงแบบกึกกักกึกกัก

ก็เลยออกไปดูปรากฏว่า
เป็นหญิงวัยกลางคนกำลังลื้อถังน้ำแข็งแช่ผัก
แล้วก็ลื้อถังเครื่องดื่มเนี่ยค่ะ

แล้วทีนี้พอมาตอนเช้ามาตรวจสอบอีกทีนึง
เจอเป็นกองอุจจาระของคนร้าย
ฝากทิ้งไว้ที่หน้าประตูข้างตู้แช่เย็น

เผื่อคุณผู้ชมบางท่านทานข้าวเช้าอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวฟังเสียงเจ้าของร้านเขาเล่าหน่อยค่ะ
ข้างตู้หน้า

งวดนี้ต้องถึงนายถึงตำรวจแน่ๆเลยเขาก็ยกมือ

เขาก็เอา ของไปเลยค่ะ อืม
แล้วทีนี้มันปวดขี้แล้วทำไงอะ ไม่รู้เขาปวดท้อง

เอากระดาษทิชชู่ไปแล้วเขาก็เดินไปตรงนี้
แล้วมันเดินไปทำไมตรงนั้น อ่าอ่า
ก็เลยบอกว่าเจ๊ดูกล้องสมมตินี่มันเดินไปทำไมตรงนั้นเพราะเมื่อเช้าเนี่ย เดินลงมาเนี่ยถ้าว่า
ไม่สังเกตเต็มเต็มค่ะ

นี่คือคุณ ชายาภาที่เป็นคนมาเช่าร้านนี้นะ
แต่ทีมข่าวของเราก็ไปถามเจ้าของที่เขาให้เช่าเนี่ย
ก็คือคุณโชติภาค่ะ
คุณโชติภาเขาเล่าให้ฟังบอกว่าผู้หญิงในคลิปนี้
เธอก็ดูคลิปเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็บอกว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้เหรอ

เคยแจ้งความแล้วแจ้งไปยังพมจังหวัดด้วย
แต่ดูสิท้ายที่สุดก็ถูกปล่อยตัวมาเหมือนเดิม
แล้วก็บอกเนี่ยค่ะผู้หญิงคนนี้คือคนที่แหมมาปล่อยของเอาไว้

ใช่แต่ ถ้าเกิดว่าเป็นคนสติไม่ดีก็ควรที่จะเออพาไปบำบัดพาไป อะไร นะคะ ค่ะ ใช่ ค่ะ